มาดูเรื่องของอาหารยอดนิยมทั้งคนไทยและก็ต่างชาติ
อะไร ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำนะคะ
การแข่งขันส้มตำลีลานะคะเป็นหนึ่งในงาน
ไหว้พระธาตุบุญเดือนสามของวัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่างานสนุกมาก
ส้มตำก็นัวลีลาก็เด็ดเอ๊ะจะเป็นยังไงนะคะ

ส้มตำลีลาธรรมดาธรรมดาหาดูที่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่การแข่งขันตำส้มลีลาในงานไหว้พระธาตุบุญเดือน
วัดโพสีธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เห็นแล้วเป็นต้องอึ้งทึ่งเสียวจ้า
โดยเฉพาะทีมนี้รสชาติส้มตำไม่ต้องพูดถึง
เน้นลีลาผาดโผนเพียวๆ เล่นเอาท่านกรรมการ
และผู้ชมด้านล่างหัวใจแทบวาย
กว่าจะโชว์ได้ต้องดีไซน์ซุ่มซ้อมมานานนับเดือน
ที่ต้องทุ่มเทแบบนี้ก็เพราะหวังจะเป็นหนึ่งใน สิบสี่ หมู่บ้าน
คว้ารางวัลใหญ่ชิงครกทองคำ

ให้ได้
ส่วนทีมนี้มันแค่ไหนไม่ต้องบอกค่ะ เอ้าถึงขั้นสากลอยเลยจ้า
เดือดร้อนขั้นผู้ชมต้องก้มเก็บอาวุธส่งคืนบนเวที
สาวตุ้ยนุ้ยทีมนี้อ้าวเต้นไปโชว์ไปเช็ดน้ำตาไป
ปิดท้ายด้วยการเลียสากแผลบๆ มาที่ฝ่ายชายกันบ้างค่ะ
ลีลาส้มตำอาจไม่พลิ้วเหมือนสาวๆ แต่ขายความแมนๆหวังมัดใจกรรมการด้านล่าง
งานนี้สาวๆกรี๊ดตรึม แต่ละทีมใช้พลังไปเยอะมากค่ะ
เล่นเอาท่านกรรมการปวดตับนับคะแนนไปมาผลปรากฏว่า
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันส้มตำลีลา
ตกเป็นของทีมบ้านดูหมู่ สิบสอง

คว้าครกทองคำพร้อมเงินรางวัลไปครองเลยจ้า